เนี่ย รัฐบาล สองร้อยหกสิบแปด เสียง
ขอโทษนะ ขอโทษนะ
อันนี้แบบมียังมีประชาธิปัตย์นะ น้ำแข็ง น้ำแข็ง ลบดิ น้ำแข็ง ลบดิ สองหกแปดลบยี่สิบ แบบ scenario หรือว่าฉากทัศน์ที่ยาก เหลือเกินใช่ เออ

สองร้อยหกสิบแปด คนทำการเมืองดูรู้ดูการเมืองเป็นเขาบอกมันไปไม่ได้
แล้วเห็นตัวเลขข้างล่างไหมคุณผู้ชมต้องการอีก๑๐๗เสียง
โดยที่ไม่มีพลังประชารัฐไม่มีรวมไทยสร้างชาติ

อันนี้แบบไม่มีลุงแต่ เมื่อวานนี้มีสัญญาณแปลก ใช่
มีสัญญาณแปลกมาจากการแถลงข่าวที่เพื่อไทยกับภูมิใจ ไทย ประการ หลักนั้น

เขาบอกว่าไม่มีลุงแต่ถ้าใครจูงมือกันมา
มาแบบกลุ่มบุคคล มาแบบสและ ต้องขอ

มาแบบบางส่วนอาจจะ มาจากพรรคลุง หรือเปล่า คำ ว่าสองร้อยสิบ
ยังไงเขาบอกว่าก็โอเค
ก็มันเป็นสิทธิเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคน

สิบ จากรวมไทยสร้างชาติไม่ต้องมาทั้ง สามสิบหก

คุณผู้ชมมาดูมาดูบรรยากาศก่อน
นี่แหละครับนั่งกันเอาเชิญเชิญเชิญเชิญนะ

พี่เบิร์ตตอนบ่ายสองนะพอนักข่าวได้ไลน์ด่วนมา

ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเป็นการประกาศกัน
เป็นการประกาศร่วมรัฐบาลกันคุณผู้ชมครับ
แม่การแถลงข่าวเริ่มต้นด้วยนายอนุทิน
บอกว่าพักภูมิใจไทยตอบรับคำเชิญ

ไม่เอานะจ๊ะรัฐบาลเสียงข้างน้อย

เพื่อไทยโอเคไหมเพื่อไทยบอกโอเค
โอเคภูมิใจ ไทยบอกว่าคุณเอาฉันทานุมัติไป เลย อยู่แล้วนะครับ และ
คุณเอาฉันธานุ มัติเอาหนึ่งสี่หนึ่งของ คุณบวกขอบคุณอย่างสูงยิ่งก็คือคำว่า

ไปชวนใครก็ได้มาร่วมรัฐบาลฟังอนุทินชาญวีรกูลครับ
พรรคภูมิใจไทยก็ได้ ให้คำยืนยัน

ณขณะนี้ถ้ายังไม่มีพรรค
ยังไม่ได้เชิญพักอื่นมา
หารือก็ขอให้ถือว่า

สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้โดยถือให้ถือว่ามี สองร้อยสิบสอง เสียงเลย
ก็ถือว่าเป็นเสียงค่อนข้างมากนะครับ ถ้าสองพรรคเรารวมกันแบบนี้
ประเด็นข้อสงสัยข้อกังวลต่างๆที่หลายคนหลายฝ่าย
มีข้อห่วงใยอยู่ก็จะถูกตัดขาดลงไป ไม่มีคำว่าหนึ่งแปด
คุณหมอชนน่านหันไปยิ้มแล้ว ขอบคุณ ไล่หนูตีงูเห่า
มัน เป็น ภาพของการ รณรงค์ เพื่อให้ได้มาซึ่ง คะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ ขอบคุณพี่หนู ขอบคุณภูมิใจไทย ที่มาร่วมกันตอนนี้ สองร้อยสิบสอง เสียงแล้วค่ะ
ก็ถือเป็นต้นเสียงที่จะจัดตั้งรัฐบาล
แล้วหลังจากนั้นหมอชนน่านก็บอกว่านักข่าวฟังแถลงการไหม
ฟังแถลงการการจัดตั้งรัฐบาลไหม
นะครับก็บอกว่าจะสนับสนุนพักการเมืองสอสอหลายพัก
ขณะนี้มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้ว ก็ที่เบิร์ตบอกไง
ตอนแรกก็ งงสองหนึ่ง สอง มันเกินกึ่งหนึ่งตรง ไหน อันนี้เรียนด้วยความเคารพนะ ครับว่า เราไม่เคย คิด
แสดงว่าอาจจะได้มีการพูดคุยทาบทามขยิบตากันแล้วบ้าง
มั่นใจว่าเกินกึ่งหนึ่งแล้วแต่ยังต้องการเสียงอีก
จากสสสวเพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ได้สำเร็จ
แล้วก็โหวตนายกให้เป็นคุณเศรษฐาทวีสินมาบริหารประเทศ
เร่งแก้ไขปัญหานะครับ นะครับ หลังจากนั้นเรา ก็มาทำหน้า
เพราะเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านตรวจสอบได้อย่างเต็มที่

แนวทางจัดตั้งรัฐบาลอ่านให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะ
วาระของประเทศแล้วก็ประชาชนเป็นที่ตั้ง
เร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจประชาธิปไตย
นำความสมานฉันท์กลับสู่ประเทศ

ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่

จัดตั้งรัฐบาลที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้
เปิดกว้างให้สสสวมีส่วนร่วมอย่างสำคัญ
เลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อผ่าทางตันครับ

พักไหนจะมาเข้าร่วมอีกบ้างแล้วมีเงื่อนไขอะไร
คุณหมอชนน่านบอกโอ้โห ขอให้รอดูเถอะนะ
ทีมข่าว มา ทีมเดียว ไม่พอ นะพรรคเพื่อ ไทยอะ ใน ฐานะหัวหน้า พรรคเพื่อ ไทย
เอา ไปสักมากกว่า หนึ่ง ทีมพร้อม ด้วยท่าน รองหัวหน้าพรรค
สัปดาห์นี้จะมีการพบปะกัน
มีการ ทาบทามพักอื่น มาร่วมรัฐบาลแม้ จะมีเสียง เกินกึ่งหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าไม่สามารถทำตามเจตนารมณ์ของประชาชนได้
จะต้องหันหน้าเข้ามาตั้งรัฐบาลก่อน

คุณหมอชนนั่นย้ำว่าในแถลงการบอกชัดว่าไม่มีสองลุง

ถ้าจะมีเสียงมาโหวตนายก
เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละบุคคลครับ
ส่วนจะอธิบายให้ประชาชนเข้าใจได้อย่างไร
ถึงการจับมือร่วมกันระหว่างเพื่อไทย

ไล่หนู ตีงูเห่าน่ะ
ตอนหาเสียงเลือกตั้งโอ้โหฟัดกันจะตาย
ผมจำได้ว่าคุณเศรษฐาไม่เอากัญชา
ไม่เอากัญชา นะครับโอ้โหไม่เอากันเลยว่างั้นเถอะนี่แหละ ค่ะ
แต่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะมันเป็นการหาเสียงของแต่ละพัก

แต่วันนี้สถานการณ์คือ
นักการเมืองพยายามบอกว่ามันถึงทางตันมันถึงวิกฤต
ก็เลยต้องไปกันแบบนี้ก่อนลองฟังคุณหมอชนนั่นครับ

คำถามถามว่าจะจับมือกับสองลุงแล้วเอาก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
ถามว่าชัดหรือเปล่าต้องตอบตาม ตามที่เราได้แถลงไปนะครับ
ถามว่าเอาสองลุงหรือเปล่าในแถลงเนี่ยบอกชัดเจนนะครับ
ว่าเราไม่มีสองลุง นะครับเราไม่มีสองลุง นะครับ
แต่ว่าเราเองเนี่ยไม่ปฏิเสธของเงื่อนไข
ว่า ถ้าจะมี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ลักษณะเป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเข้ามาสนับสนุนในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อันนั้นขึ้นกับเป็นเป็นเอกสิทธิ์เป็นดุลยพินิจของแต่ละท่านแต่ละคน
คำตอบอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ
การที่ พักภูมิใจไทยได้เสนอให้กับพรรคเพื่อไทย
นะครับในการพบหารือครั้งแรกว่า
พรรคภูมิใจไทยไม่มีนโยบายที่จะ ร่วมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
เพราะว่ามันไม่เกิดความมั่นคงใดในทางการเมือง
แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการ ทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไป
ดังนั้น คำว่าหนึ่งแปดแปดมันมันมันไม่เคยต้องถือว่าไม่เคยมีอยู่ใน เมื่อกี้ต้นเสียงที่ปล่อยเสียงหมอชนน่านเนี่ย ค่ะ ชัดไหม ถ้าถามว่า จะมีสอง
ตอบว่าก็ไม่มีสองลูกเสียงมันหายมันเบาไป มันเบาไปอาจจะเครื่องเสียงที่พรรคเพื่อไทยอาจจะอาจจะมีปัญหาหรือเปล่า มันเบาๆช่วงนั้นนะแล้วเมื่อกี้ที่เบิร์ตเพิ่งพูดไปแล้วตอนที่โอ้โหปราศัยคุณเศรษฐาไม่เอา ค่ะ
ไม่เอานโยบายกัญชาเสรีนะคุณอนุทินนั่งอยู่ตรงนี้

ถอนแล้วครับถอนแล้ว ถอนแล้วครับ

เฮ้ยอย่างเงียบดิ